สวัสดี ค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดี ค่ะ ใหม่ ให้เยอะ
สวัสดีวันศุกร์สิ้นเดือน
วันนี้ยังได้อยู่ไม่ใช่ ก็ยังได้อยู่มั้ง ไปซื้อที่ไหนล่ะมืดแล้ว

ทำให้กระเบื้องหนักประมาณสี่กิโล
ไปอยู่บนช่องนั้นหล่นใส่หัวของเขา
ทำให้หัวแตกถึงยาวถึงสองนิ้วกว่า
แล้วนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวก็เดินเนียนออกไปนะฮะ
โดยมีแอร์โฮสเตจแล้วก็สจวดในปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนที่หมอจะให้เย็บแผลไปเจ็ดเข็ม
ส่วนเจ้าของแผ่นกระเบื้องก็นะคะคือคนละคนคนที่ทำหล่นเนี่ย

ก็ยืนยันว่าจะชดใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สุเขาก็เขียนเองเลยเพราะมีคนเข้าไปถามถ่ายกันเยอะ
เขาบอกเขาก็พูดว่าลงในโซเชียลเลยนะคะ

เกิดอุบัติเหตุหัวแตกเพราะของหล่นใส่เกิดอุบัติเหตุหัวแตกเพราะของหล่นใส่

ขณะเครื่องลงจอดที่สนามบินสมุย
ผู้โดยสารท่านหนึ่งคาดว่าคงเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
อารามดีใจอย่างไรหรือมิทราบ

รีบเปิดที่เก็บของคือยังไม่ทันจะจอดสนิท

กระเบื้องปูพื้นหนักราวสี่กิโล

แสดงความรับผิดชอบว่าของที่หล่นใส่นั้นเป็นของเธอ
ส่วนคนที่เปิดช่องเก็บของน่ะเป็นคนจีน
แล้วก็เดินลงเครื่องไปแบบเนียน

เอาน้ำแข็งประคบแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย
ไม่เจาะถึงกระโหลกแต่ยาวประมาณสองนิ้วกว่า
เขาก็จะมีรูปด้วยนะฮะเห็นรูปนั่นนะพี่รอยเย็บนั่นนะฮะ
ทั้งนี้หมอเย็บไปเจ็ดเข็มบอกให้ล้างแผลเจ็ดวันค่อยตัดไหม
น้องคนนี้เป็นเจ้าของวัสดุก่อสร้างบอกว่ายินดี
ถ้าพี่จะให้ช่วยอะไรก็แล้วก็ยื่นนำบัตรไว้ให้น้องนะฮะ
จะติดต่อไปผมก็มอบนามบัตรให้เขาไปเธอตกใจยิ่งไปกว่า
เขียนสั้นก่อนก็แล้วกันวงเล็บแต่เรื่องมันยาว
สรุปแล้วคือฝากร้านนั่นเองนะคะฝากผลงาน
ฝากผลงานของคุณจุ้ยนี่พี่ยาวมากเลยพี่พี่ม้าดูดิ โอ้โห แล้วก็ ใช่ตั้งเจ็ดเข็มมาเธอ
แล้วก็คือไม่สนใจทำหล่นนี่แสดงว่าเลือดต้องเยอะเลยนะ
ก็เป็นอย่างนี้ ไม่ได้ดูเนาะ
แต่ที่สำคัญคือเดินลงไป เดินลงไป
เราไม่ได้หันมาดูเลย ไม่มีขอโทษขอโพย
ก็ชี้แจงบอกว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
มายังท่ากาศยานสมุยนะคะผู้โดยสารซึ่งนั่งอยู่ด้านหลัง
คุณสุบุญเลี้ยงก็เปิดช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
และมีสิ่งของตกใส่ศีรษะคุณสุขบุญเลี้ยง
ซึ่งสายการบินเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
กว่าบาดแผลบนศีรษะของคุณสุบุญเลี้ยงจะหายเป็นปกติ

ใช่ไม่ได้โทษสายการบินเนอะ เขาก็รับผิด

โทษสายการบินก็ฟังจากเหตุการณ์แล้วก็ไม่ได้ความผิดของสายการบิน อืม

แล้วก็ขนาดเจ้าของกระเบื้องเขายังแบบว่า

หายไปแล้วตอนนี้คงไปล่าเริงอยู่ชายหาด
นะ นิสัยไม่ดี

ใบเมเปิ้ลสีแดงก็ผลัดใบเปลี่ยนสีแล้วนะจ๊ะ
ที่สถานีเกษตรหลวงอินถนนนะคะ
ก็เรียกว่าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสด
แดงส้มอะไรแบบนี้ ใช่ ส้มเหลือง

เพิ่มความโรแมนติกเหมือนอยู่ต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าอุณหภูมิบนยอดดอยอินทนนท์ลดลงอย่างต่อเนื่อง

ก็ถือว่าเป็นสถานีวิจัยไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาว
รวมถึงผลไม้เมืองหนาวขนาดเล็กด้วยนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่ณบ้านขุนกลางกมที่สามสิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะเจ้า
หนึ่งในพันไม้เมืองหนาวนั่นก็คือใบเมเปิ้ลนี่แหละค่ะ
เรียกว่ากำลังผลัดใบสีแดงสะพั่งไปทั่วทั้งสถานีเลย
อย่างที่เห็นได้จากหน้าบ้านพักสิริภูมิ
เนี่ยนะคนไปก็ถ่ายรูปอะไรกันมา
หน้าหนาวนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ
นี่เลยขึ้นเหนือไปเลยนะเชียงใหม่ เชียงราย นะอืม
ตอนนี้แบบว่าอากาศเย็นสบายมาก
หลังจากวันที่ห้า หก เจ็ดอะไรอย่างนี้หลังจากสามวันนี้จะยิ่งเย็นลงไป

นะ เดี๋ยวมาแน่พี่
แน่นอนเลยชนะเลิศมาก

เออแบบมันทำไมมันแบบว่าใจร้ายรุนแรงอะไรกันขนาดนี้นะคน

ลูกค้าตบเลยให้ซอสเหมือนให้น้อยไป
เหตุเกิดที่แมคดอนัลแต่ไม่ได้ที่บ้านเรานะ
นี่ที่นู่นต่างประเทศเราไปดูคลิปกันไหม
ว่านางเนี่ยแบบว่าทำไมใจมันถึงได้ร้อนอะไรได้ขนาดนี้เลย
มีไหมดูเอามีดูนี่นี่นางเดินเข้ามาเลยนะ
อยู่นั้นเดินเข้ามาเลย เดินมา หลังร้านเลย เอ๊ะ อันนี้มันเออ
เดินเข้าไปตั้งใจอะใช่ไหม

ก็คือขับเข้าไป อุ้ยอุ้ยนี่

คือคนเสื้อสีอ่อนใช่ไหม ผลักพนักงานเสื้อสีสีน้ำเงิน ใช่

หายไปจากตรงนี้ละ เห็นเรือเห็นมือคน นี่ผู้ต้องหา
ใช่ค่ะจ่าย ผู้ชายคนนี้วิ่งเข้ามาแล้ว
ก็คือมาด้วยกันใช่ไหมมากับผู้หญิงคนนั้น
ไม่ใช่แต่แบบอะไรจะโมโหกันขนาดนี้เลยเหรอ ตัวอ้วนค่ะเออมันจะมัน
ตัวเล็กนี่ผัวเดินตามมา
ฉันโอ้โหนี่เขามีกล้องวงจรปิดทุกมุมนะ ชื่อเมรากาโลอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วผลปรากฏว่าพนักงานก็ก็หยิบเป็นธรรมดานี่แหละแต่วินางเนี่ยมีความรู้สึกว่า
มันไม่พอใจอะไรบางอย่างไม่รู้เห็นเมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมก็วิ่งมาหลังร้านเลย
ให้ซอสมะเขือเทศน้อยไปเฮ้ยมึงพูดก็ได้ไหม
หรือว่าเขาบอกแล้วแต่อาจจะแบบว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะมีทางเจ้าหน้าที่บอกอาจจะแบบว่าให้ได้แค่นี้หรืออะไรกันสักอย่างหรือเปล่า
แล้วเขาก็ต้องรับใช่ไหมแล้วก็จ่ายตังค์
แล้วก็ขับไปก็ต้องขับไป
มันไม่ทันได้เปิดหรอกพอขับไป
พอนางขับไปแล้วนางไปเปิดดูไง
เพราะว่าอย่างถ้าเป็นตัวรถเมย์นะรถเมย์เป็นคนชอบกินซอสมาก
ขอซอสเพิ่มนะคะคือลุก พูดเลยแต่อันนี้ไม่รู้ ขอเพิ่ม อะ
ประเทศเราให้เพิ่มโดยไม่ต้องเสียตังค์
แต่ต่างชาติอาจจะไม่รู้ว่าเขายังไง
แต่ประเทศอื่นต้องเสียตังค์ ต้องเสียเงินนะ

หนูกินเท่าที่มันให้แล้วซื้อใหม่แล้วแพง
ซื้อเพิ่มแล้วแพงเอาเท่านี้ก็ได้

ประเทศเราเนี่ยที่สุดแล้วเรื่องอาหาร

เมื่อวานนี้ค่ะก็มีกิจกรรมนะคะ

วันนี้เราก็มาประกาศรายชื่อผู้โชค ดี อ๋อ ค่ะ

คำถามเมื่อวานนี้ก็เจเล่บิวตี้สูตรน้ำตาลน้อยหนึ่งซอง

คำตอบ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมค่ะ
ผู้โชคดีอยู่ที่หน้าจอแล้วก็รับไปเลยนะจ๊ะ

ชี้ชะตาว่าใครจะ ใครจะอะไรคะพี่ ใครจะโชค
ใครจะเปลี่ยนฐานะในช่วงหน้าเราจะมีข่าวแปลกมี

ขายถึงกลางคืนขายถึงดึก ใช่แล้วเมื่อกี้มีคนบอกด้วยว่ามีเลขห้าหกหกห้า

เดี๋ยวลองดูสักครู่เดียวค่ะ ฮันนี่ มา
กันต่อข่าวแปลกทั่วไทย
นำเสนอข่าวเจ้าพ่อตะเคียนทอง

เอ็ด ปีเขาเรียกว่าเฮียนหนักมากค่ะ

เจ้าของถึงขนาดกับต้องเอาไปถวายวัดเลยทีเดียว

ยุคสุโขทัยนี่คือแปดร้อยปีนะพี่

วันนี้นะคะผู้สื่อ ข่าวก็ รายงานบอกว่าสาย ลือไทยอย่างเงี้ยเหรอ

มายังวัดโหละคลานนะคะ
อยู่ที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังเจ้าค่ะนะ

กราบไหว้เจ้าพ่อตะเคียนทองขนาดใหญ่

ความยาวกว่า ยี่สิบ เมตร

ต้องใช้รถแบ็คโฮลขุดลากขึ้นมา
โดยชาวบ้านก็ได้ตั้งโต๊ะจุดทูบเทียน

มีพวงมาลัยผูกผ้าแพร่รอบลำต้น

ถูกนำมาวางไว้กลางลานวัดเลยทีเดียวค่ะ

มีหลายคนโรยแป้งรูปผิวไม้

ด้านพระอธิการอุดม
หรือว่าหลวงดมเจ้าอาวาสวัด

เนี่ยมีโยมมาหาที่วัดบอกว่า
จะเอาไม้ตะเคียนทองมาถวาย

ร้อยตำรวจตรีอำนาจทวิสุวรรณ

ซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ

ขุดทรายที่หน้าท่าข้างคลองลำพิกุล

โยมก็ล้มป่วย

นะคะมีอะไรสักอย่างที่โดนบันดาลให้นำเอามาถวายวัด

ไปตรวจที่ไหนเนอะอยากรู้จังเลย ไปตรวจที่ไหน

เขาบอกไม่รู้เลยอ๋อวงหนึ่งร้อยหนึ่งอะไรอย่างนี้หรอ

อะไรแบบนี้ป่ะอ๋อ

ช่วงพบค่ำค่ะเดินทางมาจุดทูปเทียนกราบไหว้

รู้สึกเอกใจเหมือนมีบางอย่าง

เป็นชายร่างใหญ่ผิวพันธ์ดำ
ดูหน้าเกรงขามแล้วก็ลักษณะดุด้วย

ดันไปคลอดในแท็กซี่ เอออันนี้ชอบ
พวกคลอดเนี่ย ไปคลอดในแท็กซี่

ตามโครงการพระราชดำริ
เขาก็มาช่วยสาวเจ็บท้อง
ซึ่งก็คลอดมีกำหนด๑เดือนบนแท็กซี่

ก็ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ดาบตำรวจกฤษณะเพชรน้อยนะ
กับสิบตำรวจตีขจรศักดิ์ภูลคำนะ
ก็เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจร

ก็ได้อำนวยความสะดวกในการจราจรอยู่ตรงพระรามสี่นี่แหละ
แล้วเสร็จแล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีหญิงคนหนึ่งเนี่ยคลอดในรถแท็กซี่

เก้าสี่สามเก้าเก้าสี่อะไรไหม

เมื่อกี้เก้าแปดเออเมื่อกี้เก้าแปดนี่เก้าแปดหนึ่งเมื่อกี้
นะก็มาจากโรงพยาบาลจุฬา

ผู้ชายบวกเพิ่มเหรอ

เอาก็พี่บอกให้บวกเพิ่มอะ

ก็ตำรวจนี่เขาก็แบบว่าทำคลอดมาแบบว่าชำนาญเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาก็แบบว่าเอาลูกยงลูกยางมาดูดน้ำข้องน้ำคล่ำ
ออกจากปากจมูกไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

คลอดก่อนกำหนดหนึ่งเดือน นะ อ่า
ชื่อว่านางสุดใจคัชชะเนี่ยนะฮะ

ซึ่งก็อาการของแม่ลูกก็ปลอดภัยดีนะคะ
แล้วก็เลยต้องรีบส่งไปโรงพยาบาลจุฬาเหมือนเดิมเลยนะ
ก็ตำรวจเขาก็จะขี่มอไซค์นำหน้าไปอย่างนี้

เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมตำรวจเนี่ยถึงได้แบบว่า
คล่องแคล่วอย่างนี้ล่ะ
โอ้โหตำรวจเขาทำคลอดมาทั้งหมดยี่สิบหกรายแล้วนะ

ใช่เขาทำอย่างนี้มาโดยตรง

เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยในลักษณะแบบนี้ ยี่สิบหก ลายแล้ว

มันเป็นการสะท้อนว่า
ประเทศเรารถติดขนาดไหน
มีเด็กคลอดบนรถแท็กซี่มากมายขนาดนี้

คนก็เบ่งกันวินาศสันตโลอย่างนี้
คนง่ายพี่โชคดีมีบุญ
อยู่ก็พลัดลงมาอย่างนี้ง่ายเลยทีเดียว

ก็ คนขับรถดิฉันเนี่ย

หกสิบสี่ ค่ะคุณแม่ เลขเลขมัน

ชอบการพูดเองก็อึ้งเอง ห้าสี่หกสี่

ห้าสี่ หรือไม่ก็
ใช้คำว่าซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
เบอร์เนี่ยห้าสี่หรือไม่ก็สี่ห้าเนี่ยก็ไม่เลวนะ
แต่ดิฉันว่านะมันน่าจะอยู่ในระแวกห้าห้าหรือว่าห้าสามเนี่ย
หรือว่าสี่ห้า
ตอนนี้คุณแม่ค่ะที่พูดไปตั้งแต่เลขของรถเมย์เมื่อกี้นะคะ
เจ้าพ่อตะเคียนปุ๊บพี่เหมียวจดนะคะ
ของคุณแม่ไปอีกนะคะตอนนี้เต็มกระดาษแล้ว
ผู้ชายใช่ไหมไหนเธอลองบวกเกินขึ้นไปอีกสิ

เอ๊ะห้าสี่ แล้วก็ มีห้า ห้าต่อ เราก็ ดักไปหลายๆ ทางไงแล้ว
เจ็บตัวมาเยอะพี่เจ็บตัวมาเยอะ
แต่นี่ก็ลองนี่ก็แล้วกันเพราะว่าทะเบียนทะเบียนรถเนี่ยส่วนมากมักจะแบบว่าออก ใช่มันจะออกตอนนั้นที่
หรือ ว่าสาม เก้า เก้าสี่สามเก้า หรือว่าสี่ สามเก้าเออ สามเก้า รถอะไรที่โดนรถ เทรลเลอร์ ทับอะเก้า สี่สาม เก้าโอ้โหอันนั้นอันนั้น ถูกกันเต็มไปหมดเลยอะ อืม

ก็สวย เออของคุณพี่เหมียวมีเลขอะไรของตัวเองบ้าง
เรานะคะเป็นหลวงพ่อดำนะคะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
มีรายงานข่าวว่าบรรยากาศภายในวัดหนองเพียนตำบลบางงามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นไปอย่างคึกคักเนื่องจากมีบรรดานักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้ขอพรโชคลาภหลวงพ่อดำกันอย่างเนืองแน่น
โดยเฉพาะใกล้วันหวยออกอย่างนี้ก็จะมีชาวบ้านนำวิทยุทรานซิสเตอร์ไปแก้บน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีโชคลาภจากการขอพรนะคะ
ทั้งนี้รายงานระบุว่าก่อนหน้านี้มีผู้ไปขอพรและถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาแล้วสี่ราย
โอ้โห สี่รายรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่มาสองตัวแบบดิฉันนี่นะฮะ
รายหนึ่งในนั้นคือนายประเสริฐพรดาวสุพรรณนักแต่งเพลงและหัวหน้าคณะวงดนตรีประเสริฐพรดาวสุพรรณ
หลังจากคุณเนี่ยนะฮะคุณประเสริฐถูกรางวัลที่หนึ่งก็นำรถเก๋งทะเบียนพศศาลาเจ็ดห้าสองศูนย์กทมมาถวายพระนะคะ
ให้กับพระครูพิพัฒน์สุวรรณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดหนองเพียรรองเจ้าคณะอำเภอศรีประจันอีกด้วย
นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วถวายรถเลย หลังจากนั้นมีชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมาขอพรไม่เว้นแต่ละวันเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำว่าถ้าใครมาขอพรจะสำเร็จสมปรารถนาทุกราย โอ้โฮ
อันนี้ไม่มีเลขเป็นแบบเป๊ะๆแต่ว่าเป็น ทะเบียนรถนะคะที่คุณประเสริฐเนี่ยนะคะหัวหน้าวงเนี่ยเอาไปคือเจ็ด บอกเล่า ให้ฟัง
ห้าสองศูนย์ก็มีเลขห้าของพี่ม้านี่ก็มาหลายหลายหลายหลายตัวนะคะแล้วก็เลขแปดก็มาแรงสุดเพราะที่ฉันไปอ่านเพจของอีเจี๊ยบเรียบด่วนนะคะ หนึ่งแปดแปดแปดแปดหกอะไรเงี้ยค่ะพี่เจี๊ยบให้อะไร
อย่าว่าว่าเรางมงายอะไรเลยเพราะเราซื้อของรัฐบาล
จะว่าไปก็นะก็อุดหนุนรัฐบาลไง

ช่วงนี้เจ็บมันเยอะ ช่วงนี้เจ็บติดติดกันหลายหลายหนแล้ว อ่าถ้าไม่
เขามีวันจำหน่ายผักผลไม้สดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวหอชาวคอนโด
ที่แบบว่าน่าจะชอบทำอาหารมื้อเล็กรับประทานเอง
แต่ว่าคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยจะเป็นยังไงจะแอบแรงหรือเปล่านั้นเรามาติดตามข่าวนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ ทีมข่าวเรานะคะ ก็ออกไปท้าพิสูจน์ผักสดใน เซเว่น อีเลฟเว่น กันว่า
มีอะไรขายบ้างเฉพาะภาพรวมเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งผักและผลไม้ขายตามฤดูกาล
นี่นะคะเมื่อกี้เห็นเห็ดฟาง เห็ดเข็มทอง ต้นหอม ผักชีพริกสด
ซึ่งจะมีขายเป็นแพ็คขนาดเล็ก เหมาะกับทานทีละมื้อเน้นสะดวกและรวดเร็ว
ส่วนสาขาที่จัดจำหน่ายก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะสอบถามได้โดยตรงจากเซเว่นค่ะ
เขาบอกว่าเน้นให้บริการเนี่ย เฉพาะสาขาในเมือง เพื่อที่จะให้ ความสะดวก อ่า อ๋อเออ

ต้อง ทางเซเว่นอีเลฟเว่นเขาก็ย้ำมากับทีมข่าวนะคะบอกว่าผักที่ปลูกรับซื้อมาจากเกษตรกรทั้งหมด
จากทั่วประเทศนั่นเองก็ไปฟังเสียงสัมภาษณ์เกษตรกรที่เอาผักมาส่งกันค่ะ
ผักส่งตลาดอยู่นะคะแต่ทีนี้ว่าราคามันไม่ค่อยดี
ทีนี้ทางภาครัฐนะคะเขาก็มี บอกเกษตรกรว่าถ้าใครอยากจะทำผักปลอดสาร
เพื่อการส่งออกให้ไปไปลงทะเบียนกันนะคะเพื่อผ่านการอบรมว่าทำแบบไหนเราก็เลยไป
พอไปเสร็จเราก็ทำส่งออกมันมันก็ดีค่ะตอนนี้พี่ส่งอยู่ประเทศยุโรป
ไปทางโซนยุโรปพวกเบลเยี่ยมพวกเดนมาร์กอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอหลังจากนั้นพอทำผักเรื่อยก็พอดีเซเว่นเข้ามา
ผักเซเว่นเขาต้องการผักเข้ามาเราก็เป็นโอกาสดีของเกษตรกรอีกนะคะ
ที่ว่าเราจะมีพืชผักที่จะเข้ามาหลายตัวเพื่อจะทำส่งเซเว่นได้อีก
ความเป็นอยู่ของคนของเกษตรกรที่ทำก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากขึ้น
อย่างเราไปอย่างเงี้ยก็ใกล้ทุ่นทุ่นไปทุกอย่างล่ะ มันดีกว่าเราไปส่งเองอะ
คือที่นี่มันเป็นแปลงใหญ่คือรวมกันอยู่เป็นจุดไงฮะ
อย่างบางครั้งก็เก็บ สิบกิโลนี่ก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้ว ต่อหนึ่งวัน
สภาพการเป็นอยู่ก็ดีขึ้น
โดยรับจากเกษตรกรโดยตรงเลยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทาง
เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค
เน้นง่ายอะไรก็แล้วแหละที่แบบง่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเอง
เออดิฉันเองค่ะ ซื้อแน่ ทำไมคะพี่ใช่ไหมเพราะว่าพี่เป็นคนแบบอยู่คอนโดอยู่อะไรแบบนี้ด้วย
ก็เน่าไงนี่ไงก็ง่ายดี

คะวันนี้ไม่มีข่าวคุณไอซ์ วันนี้

คุณอ้ำกับไฮโซโพกก็บอกว่าเป็น่ เพื่อนกันใช
ตอนนี้คุณอ้ำบอกว่าโสดนะคะสามารถจีบได้
กาศอย่างนี้เดี๋ยวก็เกิดเรื่องหรอกนะคะ

มาที่ข่าวคุณอ้ำพัชราภานะคะ
ก็ช่วงนี้เรียกว่าออกงานถี่เลยให้แฟนได้หาย
คิดถึงได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับคุณอ้ำพัชราภาซุปตาตัวแม่

ก็เรียกว่าปีนี้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์กับไฮโซโพก
ที่ถูกจับตาบอกว่าช่วงนี้เห็นอยู่ด้วยกันบ่อย

ใกล้จะวันเกิดแล้วปีนี้มีแพลนจะทำอะไรนะคะ

แต่ช่วงนั้นเนี่ยก็ชวนเพื่อนทุกวันเลย

ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงตอนนี้

จริงเราซื้อให้ตัวเองทุกเดือนอยู่แล้ว

วันเกิดก็ไม่ได้สำคัญสำหรับเรามากมาย

คุณอ้ำบอกว่าบังเอิญช่วงนี้เจอกันบ่อยค่ะ

แต่ตอนนี้เจอกันบ่อยเพราะว่า
มีวันเกิดเพื่อนติดกัน
เดือนธันวาคมก็จะมีวันเกิดเพื่อนเยอะ

เชิญเหมือนกันนะคะเชิญมากินข้าวกัน

คุณอ้ำบอกว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
ถ้าเขาจีบเปิดโอกาสไหม
คุณอ้ำบอกว่าตอนนี้เปิดให้ทุกคนนะคะ
ใครจีบเนี่ยขอเรียนเชิญค่ะ

เรียนเชิญเลยนะคะคุณอ้ำบอก

สำหรับอ้ำเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วค่ะ
คุณอ้ำว่าอย่างนั้น แต่เขาก็ไม่มีแฟน

ถึงพอมีปั๊บก็แป๊บเนาะ
ก็ไม่เคยเปิดตัวกับใครว่าเป็นแฟนเลยนะพี่

นี่ไงอันนี้ก็ไปงานกันเนอะ

นานาแล้วก็โอเคอะ

อันนี้มันมันหวานหวานนะสิ
อันนี้หวานเหรอ ไม่อยากอ่านแล้วหวาน
ทำไม อะ อันนี้ หวานมาก

เขาเพิ่งฉลองนะความรักนะที่คบกันมาห้าปีแล้ว
หวาน นี่คุณเข้าใจคำนี้ไหม เออบรรดาสื่อก็เลยแบบอ้าวไม่ไหวแล้วไปถามคิมดีกว่าว่าเขาหวานยังไงเออหวานไหมหวานยังไงถึงได้มี จ้ะ จ้ะพ่อคุณ

คิมดูที่การกระทำอะค่ะก็คือว่าก็ซึ่งก็ก็ดีนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะ
ก็อยู่เคียงข้างเราทุกช่วงเลยค่ะแม้กระทั่งช่วงที่เลวร้ายที่สุด
เขาก็อยู่ข้างนี่ไงข้างกันซะไม่มีดีเลยซบกันเลยทีเดียว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวัดระดับได้ไหมว่าหวานระดับไหนฮะคิม
จริงก็ไม่ค่อยจะได้หวานเท่าไหร่หรอกค่ะแต่เพียงแต่ว่าอยู่ข้างมากกว่าค่ะ
นะคะถึงไม่มีคำพูดอะไรแต่ว่าเขาก็อยู่ข้างตลอดนี่มันจะข้างมากไปแล้วไหมเนี่ย
ให้รู้ว่าไม่เคยห่างหายไปจากข้าง เขาก็อยู่ด้วยกันตลอด
ส่วนเวลาเขาโพสต์ภาพที่ดูหวานหวานเนี่ยนะคะ หวานไม่ถนัดจ
น่าจะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบเขียนค่ะเขาจะมีการเขียนนี่นะคะ
ดูแล้วมันแบบว่าสวยงามเป็นคำพูดสวยงามฟังแล้วหวานแวว
แล้วมีโมเมนต์ไหนหรือเปล่าล่ะที่แบบว่าที่แบบว่ารู้สึกว่าเขาเสมอต้นเสมอปลายมี
ก็เขาตักข้าวให้กินทุกครั้งค่ะต่อให้เขาหิวขนาดไหนนะคะ
หิวจนมือสั่นนะคะเขาก็ต้องตักข้าวให้

จริงฉันจำได้ฉันไม่ต้องอ่านฉันไม่ต้องดู
ก็ต้องตักข้าวให้กินก่อนค่ะอย่างนี้เป็นต้น

คบกันมาห้าปีถ้าทำแบบนี้ให้ตลอดน่ารัก
รู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แบบว่าโชคดีนะ
ถือว่าโชคดีแต่ว่าหมากก็โชคดีเหมือนกันนะคะ

ไม่ถนัดจริงข่าวหวานไม่ถนัด

ส่วนกันนพัฒน์ลูกชายคุณแม่เหมือนกันนะคะ
ใช่นี่ลูกฉันตอนนี้มีอะไรกันเยอะแยะไป
เขาเคยเป็นหวานใจกันกับคุณจิสา

ตอนนี้ดีสาก็เนื้อหอมเพราะมีข่าวว่าปั้นจันไปจีบนะ

โซเชียลเนี่ยกลายเป็นโรงงานน้ำตาลอีกแล้วที่ข่าวไว้แล้วค่ะพี่นะคะงานนี้
จันจีบเหรอแต่เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเองแค่
นี้เลย แล้วเราทักไปไปแซวเนี่ยเป็นเพราะหวงหรืออย่างไรไม่
เลยครับหัวเราะนะฮะแซวกันปกตินี่แหละเฉยๆเลยคือเราเป็นเพื่อน
กันจริงๆเป็นเพื่อนที่มีความหวังดีให้กันและกันแถมเดียว
นี้เขาเองก็สวยวันสวยคืนมีงานดีๆเป็นนางเอกที่ประสบความ
สำเร็จในหลาย ๆ เรื่อง ดีใจกับเขาด้วยครับ หรือถ้าหากวันหนึ่ง
เขาเจอใครที่ดีผมก็ยินดีเขาด้วยครับโอ้หล่อเลยน้องการหล่อ
เลย ไม่ได้มีความรู้สึกหึงหวงแล้วใช่ไหมไม่มีครับไม่มี นี่ แล้ว
จะต้องช่วยเขากรองหรือเปล่าเวลาที่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบไม่
น่าเป็นผมที่ช่วยกรองนะครับ เพราะเขาไม่ได้ติดต่อเราไม่ได้
ติดต่อกันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มี
พี่ๆที่เป็นแก๊งของเขาด้วยเขาคงช่วยกันกรองล่ะครับและ
แซวว่าเขาเป็นสเปคของหนุ่มผิวเข้มกันเขาก็เข้มใช่ไหม
นี้ไม่รู้นะหัวเราะเออเอ็นดูน้องกัน อ้าวตกลงตกลงปั้นจันเขาไม่ได้ยุ่งกับ
ไฮโซแล้วเหรอ อันนี้อันนี้ก็ ข่าวข้างเคียงไหน ไม่รู้คุณแม่รู้

เขาคุยจริงเขาคบกับคนนั้นนานมากเลยนะ ก็ตอนที่เขาก็
ซึ่งเราก็รู้ว่าอะไรนะเกษรใช่ไหม

หลังจากนั้นมีอะไรแววคนหนึ่งหรือเปล่า

คนนั้นเหมือนคุยนานนะพี่เหมียวได้ยิน

ตอนนี้ปั้นจันเขาก็เป็นนักแสดงฝีมือ

เป็นที่ใหม่ปองหุ่นดีเสียปัง

เล่นละครเก่งขึ้นมากเลย ก็ดี
รอดูกันต่อไปนะคะ เอากันเข้าไป ตอนนี้เรื่องนางเอกท้อง
มีอีกหลายคนโดนพ่วงมาอีกเพียบเลยไม่รู้ใครเป็นใคร

เป็นเรื่องที่แบบว่าโยงกันไปก็โยงกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะไอ้ข่าวที่ว่านางเอกเนี่ยท้อง มีคนไปเห็นที่โรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งบอกว่าไปฝากท้อง เมื่อวานก็พูดคุยกันไป อืม อืม อืม
แล้วนะแล้วแต่หลายคนเนี่ยนะก็ตั้งประเด็นไปจนถึงน้องแมท
พีรณีซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะที่เราไปตั้งประเด็นตรง
นั้นเพราะว่าเขาปริปากออกมาพูดแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นแฟน
กับสงการเออไม่ถึงเอางี้ กันอยู่อ่าขอ คบกันดูใจ
โทษนะอาจจะแบบพูดเร็วไปนิดนึงคืออาจจะดูใจกัน
อยู่นู่นนี่นั่นต่างนานาเข้าใจไหมนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยมัน
ก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนเป็นการแบบว่าประเด็นไปที่แมทเนี่ย
เยอะที่สุด นี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ย มดดำเนี่ยเขาก็เจอกับ
แมทแล้ว แล้วเจอกับแม่ด้วยใช่แล้วเขาก็บอกบอกว่าก็ไม่
เห็นจะท้องจะท้องอะไรเลยดิฉันว่าถ้าจะท้องนี่โอ้โห
จะแบบว่าน่ากลัวมากเกินไปไหมกับการที่แบบว่า ความวัว
ยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรกอย่างนี้แล้วจริง
ริงนางก็ยังมีละครละครอยู่อีกตั้งเยอะแยะถูก
ซึ่งจะต้องถ่ายอยู่ถ้าสมมุติฉลาดจริงเนี่ยไม่ท้อง
หรอก นะเอานี้แบบว่าวิเคราะห์แบบนี้มันชัดเจนดี
ถูกป่ะว่านะว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไปได้อยู่
จะปล่อยให้ให้ท้องได้ยังไงอะถ้าเห็นว่าเหตุการณ์มัน
ยังเป็นอย่างนี้อยู่ถูกป่ะอย่างนั้นมันจะแบบว่าเอ๊ะมัน
จะแบบ ก็บอกว่าไม่มี พี่มดบอกว่าอะไรเมื่อวานคุณแม่
อะไรแล้วนางก็แบบว่าคุยไปแล้วก็ร้องไห้ใส่หมดเหมือน
กันก็คือประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเบนเข็มไปลอง
ดูอีกคนนึงสิแถวแถวราชประสงค์ ก็ที่เขาไป ใครคะ
วุ่นวายกับทายาทแถวราชประสงค์โรงแรมแห่งหนึ่ง เรเนซ เรเนซอง
เขาบอกว่าอุตส่าห์ไหม อุตส่าห์ไหมขวัญอุตสามณีไหม
น่าจะเป็นไปได้ไหม เพราะว่ามันสวีท ถี่กันมากเลย ทำไมไป ตีความอะไร กันน่ะ เพราะอะไร เพราะก่อนไปเข้า โรงพยาบาล
ถี่ไปถี่มาถี่จิ๊บจิ๊บจิ๊บกันไปอย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันอาจจะแบบว่ามีการแบบ
ผิดพลาดอะไรขึ้นมาหรือว่าตั้งใจแล้วก็ไปฝากท้อง ไหม ก็ โอ้โห ไหมคำถามเป็น คำถาม
เข็มชี้ไปตรงนั้นได้ไงฮะ ก็เห็นไว้ความที่มันแบบว่า สวีทหวานมากอะไรอย่างนี้ ความสวีทเนี่ยนะ
ก็ไปอยู่โรงแรมกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนะบอกไม่รู้นี่ก็พูดเพ้อไปเองนะ
มีเดทกันว่าไปกินข้องกินข้าว

โตเป็น อะไรยังไงเราไปสัมภาษณ์ขวัญมาไหมอะ

อันนี้เป็นเรื่องเดากันนะอย่าว่ากันนะ

เพราะว่าคบกับหมวดหมีมานี่

สารพัดสารวัตรหมีนี่มาประมาณ

นี่คบกันจนกระทั่ง

ถึงได้บอกว่าเราก็ลุ้นกันนะ

เมื่อไหร่จะแต่งสักทีทำไมไม่แต่งก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่เข้าใจหรือว่ามันจะรอถึงอะไรก็ไม่รู้

รอเป็นนายพลเลย เออไม่นี่นี่

เขาก็ยังเรียกเป็นยศของนั้นอยู่

แพนเค้กเขาทวงในไอจี มีงอนมีงอน

หรือไม่ใช่หรืออย่างไรมันก็ไม่น่าใช่มันอยู่ๆมันจะปล่อยให้ท้อง เอ๊ะหรือยังไง เอ๊ะมี
ของพี่เป็นหรือยังไงทุกลายเลย
นั่นน่ะสิจริงอาจจะ อย่างนี้นะพูดกันตรงนะ

เพราะมีความรู้สึกว่าแบบ ว่ามันแบบว่ามันจะเป็นใครล่ะ
แล้วมันจะง่ายดายอย่างนี้มันจะปล่อยอะไรอย่างนี้

เอาอีกแล้วเนี่ยเปิดประเด็นมาให้อยากรู้แล้วก็ไม่พูด
มันน่าจะมีเขาว่าเป็นคนใดคนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ที่มีข่าวอยู่ตอนนี้

กล้องไม่ต้องจับนะดูซิเขามีเขียนบอกนะ

ฉันจำชื่อนางไม่ได้

ไอ้เนี่ยมันไวเองเข้าใจคำนี้ไหม เข้าใจ

เนี่ยมันไวไอ้คนนี้ ไม่น่าใช่ไหมไม่น่า ไม่น่าใช่ไหม

ของรถเมย์มีไหมมีใครไหม

ของรถเมย์อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง

เรื่องน้องแซมมี่ ตอนนี้ท้องเสียมาก

ก็หมายถึงว่าช่วงนี้นี่ก็ถือว่าต้องปรับสภาพ

นี่เห็นไหมเขาปรับสภาพตัวเองนิดนึง

หนึ่งอุ้มลักขณาลูกดิ้นแล้ว เขาบอกออกมาเป็นปุ่ม นะ อุ้ยตายแล้วเพิ่งแต่งกันไปแวบๆแต่ทำไมคลอดเลยเหรอ โอ้ยคุณแม่ ไม่ใช่ดิ้นอยู่ในท้อง อ๋อตกใจเอ้าแล้วทำไมท้องเร็วจังเลยเพิ่งแต่งเองนะ ยี่สิบสัปดาห์พี่ยี่สิบสัปดาห์ งงจังเลย คุณแม่
อย่างงงเขาแต่งกันไปสักพักแล้ว คำพูดพี่งงแต่แววตาพี่ไม่งง
อยเป็นรอยเป็นรอยอย่างนี้เป็นรอยแบบปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด พี่อุ้มมันหุ่นดีอยู่นะแขนแขนเขินเล็กอยู่นะดูสิ นางชอบนางชอบนางชอบ บวมๆ อู้เร็วเนาะ อู้สมัยนี้เร็วจริง ๆ นะ เอาเอาเอาคุณผู้ชมพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเดิน
ทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อที่แปดริ้วค่ะท่านผู้ชมบอกนี่ใครได้มาบ้างเนี่ยเอามาเลี้ยงฉัน
มากนะ เลขแปดมาแรงหนึ่งแปดแปดหก สวัสดีค่ะจัดไปนะคะวันนี้ไปแล้ว